นอกนั้นยังมีอีกนะเห็นบอกว่าวิถีของการแข่งขันเนี่ยมันได้ทุกอย่างจริง
จริงไม่เถียงเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เขาก็แข่งมาหมดเลยนะคะ
รวมถึงรุ่นผู้สูงวัยด้วยค่ะคุณผู้ชม งานนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่านอกจากจะมาแข่งกินแล้วนะคะ
ยังแข่งตำด้วยแข่งตำตำอะไรอ่าฮะไม่อยากให้คุณผู้ชมต้องรอนานค่ะ
ไม่ต้องเดากันไปนะคุณผู้ชมเพราะว่านี่คือตำอะไรไปดูเลย
ชอบท่าเต้นแบบบีบอยเบรกแดนของคุณลุงเขามากเหมือนป๊อปปิ้นเหมือนป๊อปปิ้น ใช่ใช่ใช่
วัยรุ่นมากค่อยขยับอวัยวะทีละส่วน
หัวหลงหัวไหล่กระดูกเออแหมธรรมดาที่
เป็นยังไงไม่สนใจจะเต้นแค่นี้
เป็นความสุขอีกคนนึง นี่นี่โอ้ยเขย่าเขย่า
แต่ละคนทั้งหญิงทั้งชายจัดเต็มกันแน่นอนเพราะว่านี่คือการแข่งขันตำข้าวเม่านั่นเองคุณผู้ชม
ครับ แล้วคนที่มาแข่งขันก็ไม่ธรรมดา
เป็นรุ่นปูชนียบุคคลเป็นรุ่นสูงอายุสูงวัย
เป็นรุ่นผู้ที่มีคุณวุฒิและวัยวุฒินะคะ มาตำข้าวเม่าก็ต้องทำแบบให้ครบกระบวนการ
งัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งตำ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเสร็จแล้วก็เอาไปคั่วแล้วก็มาปั้นเป็นข้าวเม่า
น่าทานเนอะ นะ น่าทานจริงๆค่ะเพราะว่านี่นะคะ
เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับการทำข้าวเม่าแบบโบร่ำโบราณเลย
ชาวบ้านที่นี่เขามารวมตัวกันในเทศกาลกินข้าวเม่ารับลมหนาว
ที่ชาวบ้านโคกว่านตำบลหนองสโหน่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำเขาจัดขึ้น
ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้เรียนรู้ประเพณีการทำตำข้าวเม่านะคะ
แล้วก็ให้คนโบร่ำโบราณเนี่ยได้มาถ่ายทอดวิชานี้ให้กับน้องหนู
คนรุ่นใหม่ได้ดูกัน เป็นแบบนี้เหรอเนี่ย

ใช่ค่ะแค่นั้นไม่พอนะคุณ
พอแข่งตำกันแล้วก็ต้องมีการแข่งขันกินข้าวเม่าด้วย
งานนี้นะคะโอ้โหมันดุเดือดไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว
แต่ก่อนจะไปกินข้าวเม่าได้มันต้องมีกระบวนการ
ใส่กระสอบเข้าไปก่อนเป่าลูกโป่งก่อน
ไข่แตกก่อนอ้าวไปด่านต่อไปจนถึงสุดท้ายปลายทางก็กินข้าวเม่า
โซยเลยจ้าโซยเลยจ้าโอ้โห ติดคอใช่ไหมติดคอใช่ไหมคุณป้า

เอาเอาค่อยกินค่อยกินแต่ก็ต้องไวหน่อยนะ
มันหั่นคำมาเริ่มเลยทีเดียว

ไม่ทันใจไม่ทันใจมือไม่ว่างมือต้องยัดไง
ใช่ปากเอาเลยทีเดียวนะคะ

ผู้สูงอายุเหล่านี้กำลังเขาเหลือล้น
จริงคุณดูเป่าลูกโป่งอย่างนี้คุณชนะคุณสู้ไหวเหรอ?
สิผมผมสองฟึดผมก็ลงไปนอนหอบ

คุณชนะคุณดูนะคือชาวบ้านนะคะเขามีวิถีชีวิตไง
การทำกินที่เขาจะต้องใช้กำลังทำข้าวหรือว่าแบกข้าวหรือฟัดข้าวแบบนี้ตลอดเวลา

ใช่ อากาศก็ดีนะวิถีชีวิตก็ได้อยู่กับธรรมชาติ
ก็เลยเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต
การตำข้าวเม่าการทำข้าวเม่าต่างเนี่ยมาเป็นการแข่งขันนะคะ
ต้องบอกว่าที่น้องสโหน่นี้นะคะเป็นตำบลที่เขาผลิตข้าวเม่าส่งออกทั่วประเทศ

ชาวบ้านที่นี่นะคะก็เลยเอาข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยเอามาทำข้าวเม่า
แล้วก็ตั้งแต่อดีตตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า
เขาก็ทำแบบนี้กันมาเนิ่นนานนะคะ
ปัจจุบันก็เลยขายเป็นสินค้าหลักมีการพัฒนาต่อยอดเป็นข้าวเม่าทรงเครื่อง
เป็นข้าวเม่าทอดรวมถึงข้าวเม่ากรอบเค็มแล้วก็ข้าวตูอีกด้วย
น่ารับประทานทั้งนั้นเลยแล้วข้าวแบบใหม่นะช่วงนี้ออกมาโอ้ยหอมเหลือเกิน
ใช่คือจริงมันเป็นข้าวที่ข้าวเปลือกที่มันยังข้าวเหนียวที่มันยังไม่แก่จัดนะคะ
สีมันก็เลยจะมีความเขียวแบบนี้พอเราตำแล้วก็เทาะออกมา
แต่มันมีหลากหลายเมนูที่ทำได้จริงนะ
คือปกติเราเคยเห็นแต่ข้าวเม่าที่เป็นคุกมะพร้าวใช่ไหมคุณ
แล้วก็ข้าวเม่าคั่วอะไรต่างเนี่ยแต่เมนูอย่างนี้
บางทีเราก็ไม่เคยเห็นในปัจจุบันก็หาทานได้ยากมากนะคะ
แหละค่ะมีที่ตำบลหนองสโหน่จังหวัดบุรีรำนะคะ
ก็ถือว่าได้อนุรักษ์สืบสารประเพณีโบราณอาหารโบร่ำโบราณ
แล้วก็ได้เสริมสร้างความสนุกสนานในชุมชนกันด้วย
นี่ชาวบ้านนั่งดูยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ให้คุณตาคุณยายนะ